ช่วยพี่ดูหน่อยช่วยผมดูหน่อย

เขาเป็นอะไรฮะลองดูกันครับ
ผมให้ทั้งสองท่านคนละหนึ่งวลีอะ

อ่า นะฮะ เออ ดีดแหละดูออก เออ
เขาบิดคันเร่งเดี๋ยวเขายกล้อเดี๋ยวเขาเดินหน้า

รถที่ติดอยู่ข้างต้องยกโทรศัพท์มือถือ

แล้วก็เอามาโพสต์ครับเขียนแคปชั่นประกอบบอกว่า
ณสี่แยกท่าสะอ้านเก็บทรงไม่ค่อยอยู่ฮ่าฮ่าฮ่า

จริงหรือเปล่าแรงจริงหรือเปล่าฮะ
จากนั้นก็มีชาวเน็ตเอาคลิปไปใส่เพลง
ส่วนความเห็นของชาวเน็ตมองว่าอาการดีดของพี่วินเนี่ย
อาจจะดีใจอะนะฮะดีใจอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่า
หูฟังฟังเพลงอยู่หรือเปล่านะครับแต่แบบนี้รับรองได้ว่า
วันนี้ผู้โดยสารไม่มีนะฮะถ้าเป็นแบบนี้นะฮะ
เก็บทรงไม่อยู่แบบนี้ผู้โดยสารไม่มีแน่ ไหนขอฟังเวอร์ชันมีเพลงหน่อยสิฮะ
อ่า เก็บทรงไม่ ไป
พี่เขาขยับตัวตรงจังหวะเพลงที่เปิดพอดีเลยนะ เก็บทรงไม่ได้
เขาใส่หูฟังอยู่หรือเปล่าเออฟังเพลงหรือเปล่า
เอาคิดไปต่างนานาแล้ว อันตรายพี่อย่าทำเลยนะฮะ ค่ะ